มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะที่แม่เขาต้องมาร้องขอความเป็นธรรม
แม่เนี่ยมีลูกชายอยู่สองคน นะลูกชายเนี่ยอายุสามสิบสามกับยี่สิบเก้านะครับคนโตกับคนเล็ก ค่ะ ค่ะ
ลูกชายก็แม่เขาก็ไม่ปฏิเสธละว่าลูกเนี่ยก็เคยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่
แต่มันคืออดีตค่ะแต่ล่าสุดเนี่ยมีทหารชุดปราบปรามยาเสพติดทหารนะครับ
ไม่ใช่ตำรวจนะ ไม่ใช่ตำรวจนะทหารในพื้นที่นครพนม
มาจับตัวลูกชายสองคนไป แล้วถูกซ้อมถูกซ้อมจนลูกคนโตเนี่ยตาย
โอ้ นะ มารู้ข่าวอีกทีหนึ่งก็คือคือเขาพยายามตามหานะ
รู้ข่าวอีกทีนึงก็คือ ลูกคนโตที่ถูกซ้อมจนตายเนี่ย
ไปอยู่ที่โรงพยาบาล โอ้ แล้วต้องไปที่ตรงจุดที่ตั้งฐานของทหารชุดเนี้ย
เพื่อไปขอตัวเนี่ยฮะ ลูกชายคนเล็กเนี่ยเพื่อไปขอออกมา
คือคนโตถูกส่งไปโรงพยาบาลแล้วเป็นศพแต่คนเล็กยังติดอยู่ในนั้น
แล้วออกมาสภาพอย่างเนี้ย โอ้ยสะบักสบอมต้องหยอดน้ำข้าวต้มอย่างเงี้ย
ต้องหยอดข้าวหยอดน้ำเนี่ยอืมน้องชายบอกโอ้โห
ผมกับพี่เนี่ยถูกซ้อมแบบซ้อมจนสะบักสะบอม โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายมีทหารพยายามมาขอเคลียร์ขอจบ ค่ะ มาเจรจากับพ่อกับแม่
ของคนเจ็บคนตาย บอกเดี๋ยวจะอย่างนู้นอย่างนี้จะรับผิดชอบ
อย่าเอาเรื่องเลยได้ไหม แต่พ่อกับแม่เขาไม่ยอม โอ้โหลูก เออ
พ่อกับแม่เขาไม่ยอม ลูกเขาตาย หรือ คือแม่แม่กับพ่อเขาบอกเลยนะ ใช่
ต่อให้ลูกชายเขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงเนี่ย โทษก็คือไม่ใช่ถูกซ้อมจนตายนะ
ก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ทำอะไรแบบนี้ คุณก็ส่งแจ้งความดำเนินคดี
จะถูกจำคุกถูกอะไรก็ว่ากันไป นี่ครับท่านผู้ชมครับ อืม
นี่จริงจริงนะฮะเนี่ยนี่คนเจ็บเขานอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
เป็นพ่อกับแม่นะครับสองสามีภรรยานะครับที่ไป แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
สพธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมนะฮะพ่อคือนายนิวัฒน์ซ้ายซาอายุห้าสิบเก้า
บุกมาอุ้มเอาตัวลูกชายสองคนของเขาไปลูกชายคือนายุทธนาซ้ายซาชื่อเล่นชื่อด่อนอายุสามสิบสามเป็นลูกคนโต
ส่วนอีกคนคือลูกคนเล็กนะ ชื่อนายนัทธพงศ์ซ้ายซาชื่อเล่นชื่อแดงอายุยี่สิบเก้า
ยุทธนากับนัทพลสองพี่น้องถูกอุ้มไปจากกระท่อมนาท้ายหมู่บ้าน
บ้านอยู่ที่ บ้านยางคำตำบลอุ้มเม่า ตำบลอุ่มเม่า
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะฮะพ่อกับแม่บอกว่าลูกสองคนถูกทหารชุดนี้มาอุ้มไปสิบแปดเมษายน
นะฮะคือเขามาร้องสิบแปดเมษายนแต่ความจริงถูกอุ้มไปตั้งแต่กลางดึกคืนวันที่สิบเจ็ดเมษายน
ค่ะนะ คือผ่านไปแบบหายเงียบไปเลยอะ ตั้งแต่กลางดึกคืนสิบเจ็ดเมษายนน่ะนะ
จนกระทั่ง ตีหนึ่งเข้าสู่ตีหนึ่งนะ ของสิบแปดเมษายนคืนวันนั้นเนี่ย
รู้ข่าวอีกทีก็คือลูกชายคนโตเสียชีวิตแล้ว
ถูกนำตัวเนี่ยส่งมาที่โรงพยาบาลในสภาพเสียชีวิตแล้วแต่ลูกชายคนเล็กยังตามตัวไม่เจอ
พ่อกับแม่ ของทั้งสองคนนะครับ ไปแจ้งความกับตำรวจสพธาตุพนม
เพราะเชื่อว่าลูกชายต้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิต แล้วลูกคนเล็กยังตามหาไม่เจอ
ไม่รู้ว่าชะตากรรมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ อยากจะให้ทางตำรวจเนี่ย
ช่วยติดตามตัวแล้วก็คุ้มครองให้ด้วยเนื่องจากหน่วยที่อุ้มไปเนี่ย
พอรู้ว่าเป็นทหารพ่อกับแม่เขาก็เกรงว่าจะถูกอิทธิพลคุกคาม
แล้วเดี๋ยวเรื่องจะเงียบคดีจะไม่คืบยืนยันว่ายังไงจะเอาผิดให้ถึงที่สุด
ในช่วงที่นายนิวัฒน์กับนางป่านมาแจ้งความกับสพธาตุพนมนะ
อ่าว่าลูกชายเนี่ยถูกทหารชุดหนึ่งเนี่ยอุ้มไปเมื่อคืนวันที่สิบเจ็ด
แล้วเข้าสู่ตีหนึ่งของวันที่สิบแปดเนี่ยนะ ลูกคนโตเนี่ยถูกส่งไปที่โรงพยาบาลในสภาพเสียชีวิต
พอวันที่สิบแปดเขาก็มาแจ้งตำรวจนะฮะ จนกระทั่งระหว่างที่มาแจ้งความที่ตำรวจสพธาตุพนมเนี่ย
มีทหารคนหนึ่งยศร้อยโท แล้วก็ทหารอีกสองสามนาย พยายามมาเจรจากับพ่อกับแม่ของยุทธนากับณัฐพล
ยุทธนานี่เสียชีวิตนะ พยายามมาเจรจากับพ่อกับแม่ของยุทธนากับนัทพงศ์
เพื่อไม่ให้เอาผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับทหารชุดอุ้มที่เกิดขึ้น
โดยทหารยศร้อยโทคนนี้เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบความสูญเสียทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้

นี่ฮะ โดยได้กล่าวกับผู้เสียหาย บอกว่ากลุ่มคนที่เข้าไปพาตัวลูกชายของ นายนิวัฒน์กับนางป่านไปเนี่ย
เป็นทหารชุดเฉพาะกิจปราบรามยาเสพติด ของชุดเฉพาะกิจปราบรามยาเสพติดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แต่ทางพ่อกับแม่ผู้ตายเขาไม่ยอม เพราะมองว่าเรื่องนี้มันทำเกินกว่าเหตุ
ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด พร้อมกับเรียกร้องให้เอาลูกชายคนเล็กของเขาคืนมา
ตอนที่มาเจรจาเนี่ยลูกชายคนเล็กยังไม่ยังไม่ได้ปล่อยตัวออกมาเลยนะ
ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเลย ยังกล้ามาเจรจาอีกเหรอคะ?
แต่ลูกชายคนโทตายไปแล้วนี่ฮะพ่อกับแม่เขายืนยันว่าไม่ยอม
แล้วต้องเอาลูกคนเล็กเขาคืนมาด้วยต้องเอามาส่งคืนด้วยเอาไปไหนไม่รู้
ทหารชุดนั้นที่บอกว่าเป็นชุดปราบปรามยาเสพติดอะไรเนี่ย
ที่ว่ามีทหารยศร้อยโทมาเจรจาเนี่ยค่ะ
กระทั่งทหารนายหนึ่งที่มาคุยกับพ่อกับแม่เนี่ยนะ
กดโทรศัพท์ ต่อสายให้คุยกับลูกชายคนเล็ก
ให้พ่อกับแม่เขาคุยกับลูกชายคนเล็ก
เพื่อจะได้ยืนยันว่าลูกชายคนเล็กเขายังปลอดภัยไม่เป็นอะไร
ปรากฏว่าที่พ่อกับแม่ได้คุยกับลูกชายคนเล็ก
ผ่านทางโทรศัพท์ที่ทหารที่มาเจรจาเขาต่อให้เนี่ยนะ
ลูกชายคนเล็กบอกว่าผมกับพี่เนี่ยถูกซ้อม
ถูกซ้อมจนสลบ พี่เนี่ยสลบไปเลยส่วนผมเนี่ยเจ็บ นะฮะ
น้องชายก็คือลูกชายคนเล็กเนี่ยนัทธพงศ์เนี่ยที่คุยกับพ่อกับแม่เนี่ย
บอกว่า ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหน
อยากให้พ่อกับแม่มาช่วยหน่อยนะ
แต่ ตอนที่คุยเนี่ย คุยทางโทรศัพท์อะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าพี่เขาสลบ
ซึ่งเขาอาจจะยังไม่รู้หรือเขาก็ไม่กล้าบอกพ่อกับแม่ว่าพี่เขาตายแล้ว
นี่นะฮะเดี๋ยวฟังดูนะครับ
นี่ฮะ คือ
คือตัวแม่เองเนี่ย ก็ไม่ได้บอก ลูกชายคนเล็ก ว่าพี่เนี่ยตายแล้ว
เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยก็คือมาเจอศพลูกชายคนโตที่โรงพยาบาลแล้ว

ใช่แต่คนเล็กก็บอกพ่อกับแม่ว่าพี่เนี่ยถูกซ้อมจนสลบ
ตัวผมก็เจ็บแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหน อืม
ซึ่งในขณะนั้นลูกชายคนเล็กเองก็ อาจจะรู้ว่าพี่แค่สลบ
หรือจะรู้ว่าพี่ตายแล้วก็ไม่รู้แต่ก็ไม่กล้าบอกพ่อกับแม่คือต่างฝ่ายต่างไม่กล้าบอกกัน
เย็นเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
พ่อกับแม่ของนายยุทธนาและนายนัทพงศ์เนี่ย ได้พาญาติ บุกไปยังฐานปฏิบัติการของทหารชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด
คือเขาไปขอใช้พื้นที่ของวัดตั้งฐานอยู่
ตรงนี้ฮะที่เห็นเข้าไปในวัดเนี่ยมาถึงเห็นไหมเขาห้ามถงห้ามถ่ายเนี่ย
ชุดนี้ เขามาตั้งฐานอยู่ที่วัดกันตะศิลาวาสตะมนต์ฝั่งแดงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ห่างจากหมู่บ้านที่ไปอุ้มสองพี่น้องมาเนี่ยเจ็ดกิโลเมตร
พ่อกับแม่เขาไปกับญาตินะ หลังจากรู้ว่าฐานอยู่ที่นี่เพื่อไปขอลูกชายคนเล็กเขาคืน
แต่ว่า เนี่ยฮะ เห็นไหม มีคนเข้ามาพยายาม ยื้อ

อ้างว่าสองคนนี้เขาเสพยาเสพติด ใช้เวลาเจรจากันอยู่เกือบสองชั่วโมงอะ นี่ฮะ
นี่เป็นภาพที่ทางพ่อกับแม่ทางญาติญาติเขาบันทึกเอาไว้ตอนที่เพิ่งได้ตัวออกมา
ใช้เวลาเจรจาอยู่เกือบสองชั่วโมงอ้างว่าเขาเป็นพวกคดียาเสพติดนู่นนี่นั่นอะไรนั่น
หมายค้นหมายจับอะไรคุณมีหรือเปล่าคุณไปจับ

อ้างว่าเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ใช่อันนี้เขามาขอใช้ฐานไงใช้วัดเป็นฐานปฏิบัติการของเขาตั้งฐาน
เจรจาอยู่เกือบสองชั่วโมงยอมปล่อยตัวออกมานะฮะ
นายนัทพงศ์ออกมาในสภาพเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ คือสะบักสะบอมเลยอะ นี่ฮะ ต้องถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลนะ
ซึ่งแพทย์ตรวจสภาพร่างกายแล้วบอกว่านายนัทธพงศ์ กระดูกซี่โครงขวาหักสองซี่
มีบาดแผลถูกทำร้ายฟกช้ำไปทั้งตัวอืมนี่ฮะอยู่ไปสองคืนค่ะนี่
ส่วนพี่ชายเนี่ย ถูกส่งไปโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้ว เสียชีวิตไปก่อนแล้ว
แม่กับพ่อไปตามได้นัทพงศ์กลับมาเนี่ยลูกชายคนเล็ก กระดูกซี่โครง
ด้านขวาหักไปสองซี่ นี่คือถ้าไม่ไปตามถึงที่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลูกชายคนเล็กกลับออกมาหรือเปล่านะ
เนี่ยฟกช้ำทั้งตัวเนี่ยเห็นไหม หน้าอกเนี่ยฮะ หน้าตาเนี่ย
ป้อนข้าวป้อนน้ำเลยอะค่ะวันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชู
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ได้เจอกับนัทธพงศ์นะฮะ
นัทธพงศ์สายซาชื่อเล่นชื่อแดงอายุยี่สิบเก้าปี
น้องชายของนายยุทธนาหรือในด่อนอายุสามสิบสามพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
ถูกอุ้มไปพร้อมกันสองคนนะ แต่ทหารเขาใช้คำว่ามาพาตัวไป นะ ค่ะ
นัทธพงศ์ ได้รับการปล่อยตัวออกมาตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จ
ยุพราชธาตุพนมนะครับ ก็บาดแผลเต็มตัวแล้วฮะอย่างที่เห็นนะครับ
ตั้งแต่ใบหน้าลำตัวขาซี่โครงแพทย์บอกว่ามีเลือดออกภายในช่องท้องด้วยนะครับ
ต้องเจาะเอาเลือดออก นัทธพงศ์ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเนี่ยนะฮะ
เราได้รับอนุญาตจากทางเจ้าตัวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทางโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ในการให้มาพูดคุยกับคนเจ็บ นัทธพงศ์บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
คือคืนวันศุกร์ที่สิบเจ็ดเมษายนตอนนั้นประมาณสามทุ่ม
ตัวเองกับพี่ชาย พักอยู่ในกระท่อมท้ายหมู่บ้าน แล้วก็มีผู้ชายที่แต่งชุดลายพราง
บุกเข้ามาหาอ้างตัวว่าเป็นทหารชุดปราบปรามยาเสพติด ตอนนั้นเนี่ยมากันสองสามนาย
ขับรถยนต์เป็นรถกระบะนะฮะขับรถกระบะเข้ามา
จำยี่ห้อกับทะเบียนไม่ได้พอมาถึงปุ๊บก็อุ้มเขาขึ้นรถกันไปเลย ค่ะ
สามทุ่มนะฮะคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาสิบเจ็ดเมษายน
จากนั้นก็พาไปที่จุดจุดหนึ่งเป็นห้องสี่เหลี่ยมแคบ
ที่นั่นมีทหารอยู่อีกเจ็ดถึงแปดนาย โอ้ แล้วทหารกลุ่มนี้
ก็จับตัวเองกับพี่ชายใส่กุญแจมือไขว้หลัง แล้วรุมซ้อม
อันนี้ที่นัทธพงศ์บอกกับเรานะครับใส่กุญแจมือด้วย
แล้วเจ็ดแปดคนช่วยกันรุมซ้อมเลยเหรอคะ เพื่อให้รับสารภาพว่า
เป็นผู้ค้ายาเสพติด แต่นัทพงศ์บอกว่าเขากับพี่ชาย
คือยุทธนาเนี่ยไม่ยอมรับค่ะเพราะเขาไม่ได้ทำอืม
เขาไม่ได้ค้าก็ถูกกระทืบซ้ำอยู่โอ้โห
ถูกกระทืบซ้ำถูกรุมซ้อมอยู่อย่างนั้นนะฮะ
อันนี้ที่นัทพงศ์เขาให้ข้อมูลกับเรานะครับ
อ่าถ้าไม่จริงพี่พี่ทหารก็ชี้แจงมาก็แล้วกันนะฮะ
ว่าเออข้อเท็จจริงความจริงแล้วมันเป็นยังไงค่ะ
แต่นัทพงศ์เขายืนยันว่า มานำตัวเข้าไปจากกระท่อมท้ายหมู่บ้าน
คืนวันศุกร์ที่สิบเจ็ด พอไปถึงเจอทหาร เจ็ดแปด คน จับใส่กุญแจมือไขว้หลังแล้วก็รุมซ้อม เพื่อให้สารภาพว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติด พอไม่ยอมรับก็ถูกกระทืบ อืมค่ะ
นัทธพงศ์บอกว่าช่วงที่โดนรุมทำร้ายเนี่ยตัวเขากับพี่ชายเนี่ยก็พยายามร้องขอชีวิต
แต่ยิ่งร้องเหมือนกับเจ้าหน้าที่ยิ่งได้ใจ ยิ่งร้องก็ยิ่งทำ
พอหยุดกระทืบหยุดซ้อมหยุดทำร้ายเขากับพี่ชาย
ทหารชุดนี้ก็จะกลับมาวนถามคำถามเดิมอีกรอบ ว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติดใช่ไหม
เอายาเสพติดไปขายให้ใคร ไปรับยาเสพติดมาจากไหน
พอไม่รับ ก็ถูกกระทืบซ้ำอีกรอบ เนี่ยฮะเล่าไปก็เนี่ยฮะ
น้ำตาซึมน้ำตาไหลไปเห็นไหม อืมเล่าทั้งน้ำตาพูดตรงตรงอะ
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตา นัทธพงศ์บอกว่า ถูกวนถามซ้ำแล้วซ้ำอีก
กระทืบแล้วกระทืบอีกซ้อมแล้วซ้อมอีกอย่างนี้ อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
จนสุดท้าย ไม่ไหวนะฮะ ยุทธนาพี่ชายของเขาเนี่ย
ถึงขั้นสลบหมดสติไปเลย แล้วก็มารู้อีกทีก็คือเสียชีวิต ค่ะ
ถามประมาณว่าเราเป็นคนค้าด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้

ผมไม่ได้ฆ่าเขาเตะ

ประมาณเจ็ดแปดคน

รุมเตะรุมกระทืบ
เราได้ร้องขอความเป็นเห็นใจเขาไหม

ผมก็บอกยอมแล้วเขาก็หยุดหยุดผมบอกไว้เขาก็กระทืบอีกครับ
นี่คือสิ่งที่ได้รับฟังจากคำบอกเล่าของผู้ที่ประสบเหตุที่โดนซ้อมจริงๆ
ครับทีนี้ทีมข่าวเราก็ได้คุยกับคุณแม่ของทั้งนายยุทธนาแล้วก็นายนัทพงศ์ด้วยนะคะ
ได้คุยกับนางป่านคุณแม่ไล่เรียงเหตุการณ์ในฝั่งของคุณแม่นะฝั่งของครอบครัวให้เราฟังนะคะ
บอกว่าสิบเจ็ดเมษายนสามทุ่มมีผู้ชายแต่งชุดลายพรางจำนวน สองสาม คน
ขับกระบะมาที่กระท่อมของลูกชายแล้วก็อุ้มสองพี่น้องขึ้นรถไป
จากนั้นสิบแปดเมษายนตอนประมาณตีหนึ่ง มีผู้ชายลึกลับใช้โทรศัพท์ของลูกชายอะค่ะโทรเข้ามาที่บ้านบอกว่าให้รีบไปโรงพยาบาล
บอกแค่นี้พ่อแม่ก็งงแต่ด้วยความที่เบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาเนี่ยเป็นเบอร์ลูก
ก็เลยรีบไปถึงโรงพยาบาลปรากฏว่าลูกชายคนโตอยู่ที่นั่นและเสียชีวิตแล้ว
สภาพร่างกายที่แม่เห็นเนี่ยนะคะคือลักษณะเหมือนถูกทำร้าย
ไปถึงปุ๊บมีผู้ชายแต่งกายคล้ายทหารเดินเข้ามาบอกด้วยนะคะว่าขอโทษจะขอรับผิดชอบเอง
แต่ยังไม่เจอตัวลูกชายคนเล็กนะคะเจอแต่ร่างไร้วิญญาณของลูกชายคนโต
พูดอย่างนี้เหรอบอกว่าขอโทษเดี๋ยวจะรับผิดชอบเองเนี่ยเหรอ

แสดงว่าในช่วงนี้พอไปต่อจิ๊กซอกับที่ณัฐพงษ์เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังเนี่ย สาม ค่ะ

พอถูกอุ้มไปถึงก็ถูกซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมจนพี่เขาสลบไปใช่ไหม

แล้วตีหนึ่งมันจะเข้าวันที่สิบแปด

คืนวันศุกร์พอเข้าไปสู่ตีหนึ่งมันเข้าวันที่สิบแปดแล้ว
สี่ชั่วโมง นัทพงศ์บอกถูกรุมซ้อมอยู่ร่วมชั่วโมงกว่าใช่ไหมอืม
แสดงว่าพอ ยุทธนาสลบแล้วก็พามาโรงพยาบาล
แล้วก็ใช้มือถือโทรหาครอบครัวให้มาที่โรงพยาบาล
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยก็คือเขาเสียชีวิตไปแล้วล่ะ โอ้โห ใช่ค่ะ
ทีนี้บ่ายสามโมงของวันที่สิบแปดครับ
ญาติญาติก็เลยไปแจ้งความเลยค่ะไปสพธาตุพนม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าจังหวะที่ไปแจ้งความอยู่เนี่ย
อ่าเข้ามาขอไกลเกลี่ยแล้วก็ขอรับผิดชอบทุกอย่าง
รับผิดชอบอีกแล้ว ซึ่งขณะนั้นเขายังไม่เจอลูกคนเล็กเขาเลย
ยังไม่เจอเลยค่ะแต่บอกว่าขอไกล่เกลี่ยว่าอย่าเอาเรื่องได้ไหม
แต่ยังไม่ยอมปล่อยลูกเขาครับจนกระทั่งเขาอุตส่าห์ขอเจรจาว่าลูกเขาอยู่ที่ไหน
กระทั่งมีทหารเนี่ยโทรให้ฟังเสียงลูกใช่ไหมที่บอกว่าลูกโดนซ้อมแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน
แต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยตัวจนพ่อแม่ทนไม่ไหวห้าโมงเย็นบุกฐานเลยค่ะ
ทั้งตัวเธอสามีแล้วก็ญาติญาติไปฐานปฏิบัติการที่อยู่ในวัดเนี่ยครับ
ไปขอเจรจาเอาลูกชายคนเล็กคืนอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปอะ
คุยกันอยู่ตั้งสองชั่วโมงกว่าถึงจะยอมปล่อยลูกคนเล็กเขาออกมา
ทั้งทั้งที่ลูกคนโตเขาตายไปแล้วอืมคนเล็กก็อย่างที่รายงานอาการไปนะคะ
โครงหักสองซี่มีเลือดออกในช่องท้องมีร่องรอยฟกช้ำถูกซ้อมทั้งตัว
คือเท่ากับว่าไล่เรียงดูเหตุการณ์เนี่ยลูกถูกซ้อมตั้งแต่คืนวันที่สิบเจ็ด
เอาตัวออกมารักษาที่โรงพยาบาลได้ แม่บอกว่าโชคดีนะ โอ้โห
ที่แม่ไปช่วยทันไม่งั้นเนี่ยแม่ต้องเสียลูกไปสองคนแน่เลยอะ
ซึ่งแม่บอกว่าสิ่งที่ลูกชายของเธอทั้งสองคนถูกกระทำเนี่ย
มันเกินกว่าที่เธอจะรับได้เธอเชื่อว่าใครก็รับไม่ได้
สิ่งที่ทหารทำกับลูกชายเธอเหมือนลูกชายเธอไม่ใช่คน
บ้านเมืองมันก็มีกฎหมายนะจะมาใช้กฎหมู่ทำร้ายร่างกายลูกเธอแบบนี้มันไม่ได้
รับแหละว่าลูกชายฉันอาจจะไม่ใช่คนดี ลูกฉันไม่ใช่คนดีหรอก
ฉันก็เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดนจับเรื่องคดียาเสพติดกันไปคนละหนึ่งครั้ง
ซึ่งถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาจับลูกด้วยสาเหตุนี้
เอาลูกเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายเหมือนกับที่เคยถูกจับก่อนหน้านี้
จะไม่ว่าเลยแม้แต่คำเดียว
แรกที่เขาโทรแล้วก็เข้าไปดูแล้วก็ค้ำหมดเลยเขียวหมดเลย

แต่เขาไปดูเลยนะคะว่าหมดเลยเหมือนกับน้อง

คือข้างในก็หักหมดเลย
จะหักจะแตกอะไรก็จนตายค่ะ
คิดว่าอย่างนี้แหละทำจนตาย

เขาทำยังไงเขาทำอย่างนี้
เขาเป็นคนอยู่หรือเปล่านะแม่ว่า

ถ้าจับไปเลยดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
แม่ก็ไม่ว่าอะไรว่าลูกไม่ได้เป็นอะไรลูกฉันน่ะดีนะ
ไม่ว่าค่ะรับยอมรับค่ะ
แต่ลูกนี่เสพยาไม่เคยไป

ด่าชาวบ้านไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลยค่ะ
ไม่มีกฎหมายทำอย่างนี้ไม่มีกฎหมายค่ะ

ถ้ากฎหมายที่จะทำดีไม่ใช่แบบอย่างนี้

ถ้าฆ่าได้เหมือนไก่นะไม่ผิดกฎหมายนะ
ไม่เอาแล้วแม่ว่านะอยู่หนาเพิ่นน่ะค่ะ

แม่ไม่ไม่เอาแม่ว่าลูกก็ตายเลย

คือเขามาเหมือนเขามาขอโทษเราเราก็แบบไม่เอา
เกินไปแล้วมันเป็นคนที่สองนี่ก็ตายแล้วแม่ว่านะ
แม่บอกแม่ไม่รับจะขอโทษสักกี่ร้อยครั้งแม่ก็ไม่รับ ครับ
ซึ่งเธอบอกว่าลูกชายไม่ใช่คนดี

ระยะหลังเนี่ยลูกสองคนก็ไม่เคยสร้างปัญหาความเดือดร้อนอะไรให้พ่อแม่นะ

และที่สำคัญเนี่ยสามีเธอหรือว่าพ่อของลูกเนี่ยก็
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วทำงานไม่ได้
ก็มีลูกชายทั้งสองคนนี่แหละค่ะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลัก
ช่วยทำไร่ทำนาทำสวนยางทุกวันถามว่าถ้าจะอยากรับผิดชอบจริงจริงเนี่ย
จะรับผิดชอบยังไงสิ่งเดียวที่ทำได้คือคุณต้องชดใช้ความผิดที่คุณก่อ
แล้วเรื่องคดีเนี่ยคุณแม่ขอเลยนะคะว่าให้ตำรวจทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
ฝ่ายคุณพ่อเองก็บอกว่ารับไม่ได้เหมือนกันเหตุการณ์นี้มันโหดเยี่ยมเกินไป
ลูกชายอาจจะมีความผิดฐานเสพยาเสพติดแต่ตกลงบ้านเมืองเรามันไม่มีกฎหมายแล้วเหรอ
ทำไมไม่นำส่งตำรวจดำเนินคดีล่ะใช้วิธีซ้อมเถื่อนแบบนี้ได้ยังไง
แล้วตอนเจรจา บอกว่าจะขอยอมความยังไม่ยอมปล่อยตัวลูกชายคนเล็ก
ต้องปล่อยให้ครอบครัวบุกไปทวงตัวลูกคนเล็กจนถึงที่แบบนี้มันเรียกว่ารับผิดชอบตรงไหน เดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูภาพตอนที่พ่อกับแม่กับญาติเขาขับรถไปถึงวัด
เดี๋ยวท่านลองดูอีกสักครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่าโอ้โห
คือพยายามโบกไม้โบกมือพยายามพยายามจะไม่ให้เข้าไม่ให้ถ่ายไม่ให้บันทึกภาพอะไรใช่ไหม
ซึ่ง เนี่ย ตรงจุดนี้เขามาขอวัดตั้งฐาน เป็นฐานชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด
ของทหารชุดนี้นะผมขอใช้คำว่าทหารชุดนี้นะครับ
เพราะเดี๋ยวทหารที่เขาทำหน้าที่เป็นอย่างดีทำทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเดี๋ยวเขาจะ ต้องถูกเหมารวมไปด้วย
เอาเป็นว่าทหารชุดนี้เนี่ยเห็นไหมคือตรงเนี้ยจะไม่ให้ญาติเขาเจอลูก
ใช่ค่ะคือ ทั้งทั้งที่ลูกเขาตายไปแล้วคนนึงอืม
ได้คุยโทรศัพท์ที่มีนายไปพยายามไปเคลียร์ที่โรงพัก
เขาลูกคนเล็กเขาก็บอกว่าผมถูกซ้อมซ้อมจนแบบโอ้โห เออ นี่ฮะ เจ็บมาก
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเขามาตั้งฐานเฉพาะกิจอยู่ในวัดใช่ไหมคะ
ทีมข่าวเราก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ใกล้ๆกับศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
นี่คือชื่อเต็มนะที่เขามาตั้งกันเนี่ยชาวบ้านบอกว่าไงรู้ไหมคะ
เห็นเจ้าหน้าที่มาตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ในวัดเนี่ยสามเดือนแล้วครับ
ปกติเท่าที่เห็นก็จะมีเจ้าหน้าที่เดินทางเข้าออกทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
บางครั้งเห็นมีการจับกลุ่มผู้ต้องหายาเสพติดเข้ามาด้วย ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ
พอหลังจับเข้าไปเนี่ยตกดึกได้ยินเสียง เป็นเสียงตุ๊บตับเหมือนมีการทำร้ายร่างกายกันนะคะ ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือด้วยชาวบ้านบอกว่าได้ยิน
ตอนดึกกล้าออกไป ชาวบ้านบอกว่าไม่ไม่กล้าเข้าไปดูไม่กล้าเข้าไปช่วยด้วยอะ
แต่ยืนยันเลยว่าได้ยินเสียงการทำร้ายประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วแต่ละครั้งเนี่ยเกิดช่วงกลางคืนตลอด

คือแบบบ้านอยู่ใกล้ใกล้วัดไม่ได้อยู่ติดวัดนะอยู่ใกล้ใกล้วัดยังได้ยินเสียงร้องอะ
นี่คือภาพที่คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราพยายามจะไปที่ฐานแห่งนี้
ค่ะ เนี่ยปิดประตูอยู่เนี่ย ที่อยู่ในวัดเห็นไหม อ่าแต่เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละเขาก็จะไม่ให้คงไม่ให้เข้ามันก็ถ้าเขาถือว่าเขาตรงนี้เป็นที่ตั้งฐานของเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าฟังข้อมูลจากชาวบ้านแบบนี้หรือว่าพ่อของอ่าพ่อกับแม่ของคนเจ็บคนเสียชีวิตแบบนี้ อื
คนที่บาดเจ็บเองก็บอกแบบนี้เนี่ยมันก็มีคำถามขึ้นมาทันทีแหละว่าทหารชุดปราบรามยาเสพติดในเขตชายแดนเนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยตรงเนี้ยเอาเป็นว่าเอาเป็นชุดนี้แล้วกันเนี่ยชุดนี้ที่ตั้งฐานอยู่ตรงเนี้ยสิ่งที่ทำเนี่ยมันเกินกว่าอำนาจหน้าที่ในกรอบกฎหมายที่มีอยู่
หรือเปล่า โดยเฉพาะการไปซ้อมเขาใช่ไหมไปซ้อมเขาจนเจ็บจนตายอันนี้เพิ่งซ้อมแค่สองคนนี้หรือว่าซ้อมเขาไปกี่คนแล้ว วิธีการจัดการปราบปรามยาเสพติด ถ้าซ้อมเขาอย่าง
เนี้ย แล้วจะทำยังไงจะทำให้เขา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเหรอทำให้เขาเป็นคนดีคืนสู่สังคมด้วยการซ้อมเหรอ
อืม ต่อไปก็ไม่ต้องมีกฎหมายละไม่ต้องมีคุกไม่ต้องมีเรือนจำเอาไว้ขังนักโทษคดียาเสพติดละ ก็จับมาซ้อมดัดนิสัยอย่างนี้เลยเหรอคะ ผมเชื่อนะว่าเรื่องนี้นะ ถ้าท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านทราบนะท่านไม่ยอม ท่านจะไม่ยอมให้มีทหารแบบนี้มาทำลักษณะแบบนี้แน่ๆผมเชื่อว่าผบ.อืม ทบ.ไม่ยอมหรอกเดี๋ยวอาจจะมีข่าวเข่อไปท่านก็คงจะได้ทราบรายงงรายงานเนี่ยนะ แต่เอาเอาที่เป็นหัวหน้าชุดเขาก่อนนะครับเราได้ อันนี้ผบ.ทบ.ทราบหรือยังเนี่ย อ่า
ถามข้อมูลมานะครับทุกผู้ชมครับพันเอกบุญสินพาดกลางรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ตอนนี้ รักษาการแทนผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หรือชุดปราบปรามยาเสพติดชายแดนเฉพาะกิจ ก็คือ นายของหนของชุดนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ ชุดนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปจับกุมนาย
นาที่เสียชีวิตกับนายนัทพงศ์ที่บาดเจ็บมานะครับ วันนี้ไปเยี่ยมอาการของนายนัทพงศ์ที่โรงพยาบาลนะฮะ นำกระเช้าผลไม้แล้วก็เงินจำนวนหนึ่ง ไปมอบให้กับครอบครัวของคนเจ็บคนตาย นี่ฮะ ค่ะ
พันเอกบุญสินพาดกลาง รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องขึ้น ได้ไปสืบสวนหาข้อเท็จจริงแล้ว
ตอนนี้ทราบว่าชุดจับกลุ่มชุดนี้เป็นทหารภายใต้การบังคับบัญชาของตนจริง
ค่ะ โดยชุดจับกลุ่มชุดนี้เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษ
ที่สามารถเข้าจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยครอบครองยาเสพติดได้
โดยที่ไม่ต้องมีหมายจับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมรู้ไว้นะคะว่า
ชุดนี้มีอยู่จริง พันเอกบุญสินพาดกลางรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
ในฐานะรักษาการแทนผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบรามยาเสพติด
ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ขีดเส้นใต้สองเส้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าชุดปราบรามยาเสพติดของทหารชุดนี้
เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษที่สามารถเข้าจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยครอบครองยาเสพติดได้
โดยที่ไม่ต้องมีหมายจับ นะฮะ ซึ่ง ตรงนี้นะครับ ท่าน ท่านผู้ชมครับ
เอาเรื่องนี้ให้จบนะฮะเพราะว่าเราต้องฟังจากทางทหารเขาด้วย
ใช่หลายคนรอฟัง ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ข้อเท็จจริงต่างนะครับ
ไม่ต้องอะไรกันเยอะแยะแล้วเรื่องที่มาที่ไปเพราะว่าท่านฟังจากช่วงที่แล้วแล้วนะครับ
เรื่องของยุทธนาซ้ายซาอายุสามสิบสามปีกับนัทธพงศ์ซ้ายซาอายุยี่สิบเก้าปี
สองพี่น้องถูกทหารที่เป็นทหารชุดเฉพาะกิจปราบปรามยาเสพติด ในพื้นที่ที่นครพนม ค่ะ
มานำตัวไปอุ้มตัวไปเมื่อสามทุ่ม คืนวันศุกร์สิบเจ็ดเมษายน ค่ะ
ตีหนึ่ง พี่ชายก็คือยุทธนา ถูกซ้อมจนสลบแล้วก็เสียชีวิตถูกนำตัวไปส่งไว้ที่โรงพยาบาล
พ่อกับแม่ได้รับแจ้งมาก็มาเจอศพลูก แต่ว่าน้องชายเนี่ยยังไม่เจอจนต้องไปตามตัวกันเจอกันอีกเย็นนึงอะ
เย็นสิบแปดเมษายน ซึ่งณัฐพงษ์น้องชายตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลบอกว่าผมถูกซ้อมกับพี่ซ้อมเพื่อให้รับว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติด

วันนี้พันเอกบุญสินภาคกลางรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรสักมนตรี
ซึ่งรักษาการแทนผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบรามยาเสพติด
ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หรือชุดปราบปราม ยาเสพติดชายแดนเฉพาะกิจนี่ฮะ ท่านก็เดินทางไปที่โรงพยาบาล
ไปเยี่ยมอาการบาดเจ็บของนายยุทธนาของนายณัฐพงศ์นะครับ แล้วก็ได้เจอกับพ่อกับแม่ ของณัฐพงศ์แล้วก็ยุทธนาพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้ว นะครับ ได้ นำกระเช้าผลไม้แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งไปมอบให้กับครอบครัวของคนเจ็บคนตาย
พันเอกบุญสินบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นสืบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วทราบว่าชุดจับกุมชุดนี้ เป็นทหารภายใต้บังคับบัญชาของตนจริง โดยชุดจับกุมชุดนี้เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษที่สามารถเข้าจับกุมผู้ต้องสงสัยครอบครองยาเสพติดได้ โดยที่ไม่ต้องมีหมายจับ
ค่ะ แต่การที่ชุดจับกลุ่มได้ไปทำร้ายร่างกายเขาซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยจนเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสแบบนี้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรง อืม
เพราะเจ้าหน้าที่มีอำนาจเพียงนำตัวมาสอบปากคำเท่านั้น ไม่ได้มีอำนาจที่จะไปทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้ มีอำนาจแค่สอบปากคำเท่านั้น ค่ะ
เบื้องต้นได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเพื่อสอบหาข้อเท็จจริงแล้วหากพบว่าชุดจับกุมชุดนี้มีความผิดจริง ก็จะลงโทษตามขั้นตอนต่อไป
ไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใช้ความรุนแรง
พอเราเราก็คงจะพินาสืบสวนสอบสวนหน้า

แล้วก็ ชุดนี้ต้องพ้นหน้าที่ในการปฏิบัติ
อันนี้ทาง วินัย

แล้วก็อาญาของทางฝ่ายทหารเขา

จะเหมือนกับคดีที่เกิดขึ้นแล้วมีตำรวจ
หรือว่าทหารหรือเจ้าหน้าที่ชุดไหนเขาไปเจอผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องสงสัย

จะเป็นยาเสพติดขนของเถื่อนของผิดกฎหมายก่อเหตุซึ่งหน้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขาก็ต้องควบคุมตัวไปส่งสถานีตำรวจในท้องที่

เป็นทหารชุดปราบปรามยาเสพติดเป็นชุดเฉพาะกิจมีอำนาจที่จะคุมตัวคนต้องสงสัย
คือเข้าไปจับได้เลยไม่ต้องแสดงหมายจับไม่ต้องอ่านหมายจับอะไรให้ฟัง
ไม่ต้องมีหมายสารหมายค้น พบผู้ต้องสงสัยไปควบคุมตัวได้

แต่ก็อย่างที่ผู้บังคับบัญชาของชุดนี้เขาบอกก็คือพันเอกบุญสินพาดกลางท่านบอกเนี่ยก็คือมีอำนาจแค่คุมตัวเขามาสอบสวน

ถ้าสอบสวนแล้วพบการทำผิดจริงต้องสงสัยจริง คุณก็พาตัวไปสถานีตำรวจในท้องที่แล้วก็ให้ตำรวจเขาดำเนินคดีต่อ

แต่ไม่ใช่คุมตัวเขาไว้เป็นวันเป็นคืนแล้วก็ซ้อมซ้อมซ้อมซ้อม

ใช่ไหม อ่า อืม

ท่านบอกว่า เดี๋ยวตั้งกรรมการสอบแล้วถ้าผิดจริงก็ทางวินัยทางอาญาก็ต้อง ลงโทษกันตามขั้นตอนอะ

ฝากท่านเพิ่มด้วยแล้วกันนะฮะไม่รู้นายทหารอะไรคนไหนไม่รู้อะที่พ่อกับแม่คนเจ็บคนตายเขาบอกอะ

ที่มาหาที่โรงพักแล้วก็มาเจรจากลายเกลี่ยว่าอย่าเอาความนะเดี๋ยวผมนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย

คุณมีหน้าที่อะไร มาทำตัวเป็นทนายหน้าหอใช่ไหม

ว่าผม เดี๋ยวผมรับผิดชอบชดใช้ให้แต่อย่าเอาเรื่องเลย เอาตัวเองให้รอดก่อนนะตอนนี้

เรื่องทางคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกศรีนครนายวัฒน์ภูมิกับการสพธาตุพนมสั่งให้ตำรวจ ไปสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
แล้วก็ให้นำศพนายุทธนาไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นด้วย
เพราะต้องใช้เป็นหลักฐานในการประกอบคดี
ส่วนผลตรวจร่างกายของฝ่ายน้องชายนะฮะคือนายนัทธพงศ์นะครับ
ตอนนี้ก็ต้องรออยู่นะครับเพราะว่ามันก็จะเกี่ยวกับสำนวนคดีอยู่เหมือนกันใช่ค่ะนะฮะ
ผลชนะสูตรของผู้ตายเนี่ยคาดว่าจะออกมาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ
เดี๋ยวจะสรุปรวบรวมพยานหลักฐานต่างเพื่อเอาผิดกับคนที่ไปทำร้ายร่างกายเขาจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
ข่าวนี้เชื่อว่าประชาชนรอติดตามนะความคืบหน้าว่าสุดท้ายแล้วจะมีมาตรการมีบทลงโทษมีผลสรุปอย่างไรบ้างนะคะ